ส่วนอันนี้ก็ระทึกเหมือนกันจริงคือเราก็นำเสนอแหละ
เรื่องของรถเก๋งที่เลี้ยวกำลังเลี้ยวนะ
แล้วปรากฏว่ารถกระบะเนี่ยค่ะมาทางตรงแล้วก็พุ่งชน
แต่วันนี้ที่เราจะเอาให้คุณผู้ชมดูเนี่ยเป็นเหตุการณ์นี้นี่แหละค่ะ
แต่กล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งเห็นเลยอะ
มีน้องนักเรียนอยู่ในรถเก๋ง
แล้วตอนนั้นน้องนักเรียนเนี่ยโอ้โหถลายถลายออกมานอกตัวรถ

แล้วก็ถลายออกไปจมคูน้ำ
คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ระทึกนี่เรื่องจริงนะฮะ
นี่ไงจังหวะที่นักเรียนทะลุออกมาจากรถเก๋ง
แล้วสไลด์ถลายไปกับพื้นถนนไปอยู่ตรงข้างทางนั่นนะคะ

แล้วก็น้ำอยู่ในแอ่ง

ไหลไปตามถนนตกแอ่งตรงนี้นะฮะ

แล้วเหตุการณ์นี้มันอยู่ตรงสี่แยก

รถตู้เนี่ยเลี้ยวข้ามแยกมาทางขวามือ
ปรากฏว่าเก๋งเลี้ยวตัดหน้ากระบะ

ชนเข้ากลางคันเลย

ถ้าดูจากคลิปหลายคนห่วงว่าเด็กตายหรือเปล่าคุณผู้ชม

ใช่ค่ะนี่ตอนที่หลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่
ก็เร่งไปช่วยดูว่าน้องบาดเจ็บอะไรไหม

ที่ไม่ถูกรถที่ตามหลังมาเนี่ยชนซ้ำ ครับ
ถือว่าเป็นวินาทีชีวิตเลยนะคะ
ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบค่ะถามข้อมูลเบื้องต้น
คือรู้ว่าคนขับรถเก๋งอายุหกสิบเก้าปี
คือนางจารุวัลวังศิลป์ค่ะจะพาเด็กชายคนนี้
ไปส่งที่โรงเรียนแต่มาเจออุบัติเหตุแบบนี้
ครับแล้วเหตุการณ์นี้ค่ะคนเจ็บสามคนนะคะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะในรถคันสีเลือดหมูเนี่ย
ก็คือแม่แล้วก็มีลูกสองคนนะ
เชื่อไหมฮะว่ารถพังยับขนาดนี้
โดนชนจนหมุนอยู่กลางถนนแบบนี้

แล้วลูกน่ะลูกวัยสิบเอ็ดปีก็มีแผลถลอกที่ใบหน้าด้านซ้าย
อีกคนนึงเนี่ยมากับรถกระบะได้รับบาดเจ็บไม่เยอะนะคะ
ทีนี้ก็เลยต้องนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลปากช่องนั้น
คุณผู้ชมฮะจริงเรามีภาพเหตุการณ์

ค่ะ วงจรปิดเมื่อวานเนี่ยนะฮะ อืม
จริงเรามีนะว่าเราเห็นอีกมุมหนึ่งไกล
จำได้ว่าคุณอริยาเป็นคนเล่าเหตุการณ์นี้เองนะครับ
ว่ามีรถแดงคันนี้กำลังกลับรถนะฮะ
แล้วก็มีรถกระบะใช่ไหมพุ่งมาชน
แต่ว่าวันนี้คุณสืบสกุลมันเป็นอีกมุมหนึ่งที่เราเห็นเลยไง

แล้วก็สไลด์ถลายไปกับพื้นถนน
นี่คุณภาพเมื่อวานนะฮะ นี่ฮะเหตุการณ์ก็ว่าน่าตกใจแล้วนะ อันนี้ ใช่ค่ะ
นะครับนี่เรานำเสนอไปเมื่อวานตอนข่าวเที่ยงเหมือนกันฮะ
แต่ที่คุณผู้ชมได้ดูคลิปที่เด็กถลายออกมาจากตัวรถเนี่ย
คือคลิปอีกมุมคลิปใหม่ เออที่ทำให้เห็นเด็กเลยฮะเพราะว่ามุมนี้มองไม่เห็นเด็กเลยนะ ใช่ เออมองไม่เห็นก็คิดว่าเป็นอุบัติเหตุรถชนแต่ว่าพอดูอีกมุมนึงอย่างมุมของวันนี้เนี่ยดูสิ เนี่ยแต่สรุปว่าทุกคนก็ไม่ได้ ครับ
เจ็บมากนะคะทุกคนก็ปลอดภัยนะคะ ครับ